สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้เราเช็คผลการแข่งขันฟุตบอลโตต้าไทย
ลีกหนึ่งกันนะครับซึ่งเกมคู่บิ๊กแมชเกิดขึ้นระหว่างบุรีรัมย์กับเมืองทองแน่นอนครับ
อันดับตารางคะแนนมันห่างกันเยอะมากแต่ศึกแห่งศักดิ์ศรียังคงมีคนให้ความสนใจ
เฉพาะผู้ชมในสนามที่มากสุดในระดูการนี้ครับ
คู่ไฮไลท์ครับบุรีรัมย์แชมป์เก่านะครับลงเล่นในบ้านเพิ่งจะเตะเป็นเกมที่สิบนะครับ
เมืองทองนี่อยู่อันดับสุดท้ายนะครับ เจอกันมา ยี่สิบแปด นัดทุกรายการ
บุรีรัมย์ดีกว่านะครับชนะสิบสี่เสมอสี่แล้วก็แพ้สี่ โอกาสของเมืองทองในช่วงครึ่งแรกก็เล่นได้ดีนะครับ
ทางลูกบงของอดิศรแล้วก็เฮเบตตี้ ได้ยิงก็หลุดออกไป
แล้วก็จังหวะของทางบุรีรำก็มีเหมือนกันนะครับ
เฮเบตตี้คืนไม่ดีครับแล้วก็โดนสุภโชคสารชาติในโฉกไป
แต่ยิงด้วยขวาหลุดไปเองครับ จากนั้นครึ่งหลัง
เกมขึ้นทางขวาโดยนรบดินก็มีโอกาสได้เปิดบ่อยครั้ง
แต่นาวลัมก็จัดการ ได้ดีนะครับในจังหวะเซฟ
แต่ลูกนี้มันมีชันแหลบครับศาสลักหายประโคน
ครึ่งแรกเนี่ยมาเล่นเป็นกองกลางนะครับแต่ว่าครึ่งหลังโบซิด้าบันโดวิชจับมาเล่นริมเส้นนะครับ
ทางด้านซ้ายแล้วเขาเล่นในทั้งสองเท้าครับ ดูจังหวะบอลตัดเข้าในนะครับ
ซ้ายแล้วก็ยิงด้วยขวาบอลเหมือนไปฉลับหลังของทางสารัชอยู่เย็นนะครับ
เดี๋ยวดูนะครับฉลับนิดเดียวแต่มันเปลี่ยนทางครับ
ดังวันลำหมดสิทธิ์เลยครับนาทีเจ็ดสิบเก้า
ประตูโทในเกมนี้ครับบุรีรำเอาชนะไปได้
แล้วก็มีแฟนบอลเข้าชม สองหมื่นเจ็ดพัน กับอีกเก้าคนทำสถิติสูงสุดในฤดูกาลนี้นะครับ
แล้วก็จบเกมบุรีรัมย์มีเพิ่มเป็น ยี่สิบสอง คะแนนตามหลังจากฝูงการท่าเรือ สาม แต้ม
แต่แข่งน้อยกว่าถึงสองนัดส่วนเมืองทองยังอยู่อันดับสุดท้ายของตารางครับ
มีแปดคะแนน ผลอีกสองคู่ที่เหลือครับ
ไปดูเกมฟุตซอลไทยลีกครับนัดที่สิบ
สุราชอันดับสามชลบุรีอันดับสี่นะครับ
เกมนี้แฟนฟุตซอลให้ความสนใจเข้าชม
คือล้นความจุครับ สี่พัน ที่นั่งครับที่ช้างตาปีอารีน่า
จากจังหวะคิกอินซาป้าจ่ายให้กับณัฐวุฒิหมั่นจรานยิงยิงเข้าไปนะครับ
จากนั้นดึงจังหวะแล้วก็ซัดเน้นเลยครับ
นาทีสิบหกทีมเยือนหนี สองศูนย์ จากกฤษดาวงแก้ว

จิรวัตรสอนวิเชียนครับยิงเน้นเสาสอง

ทีมฉลามพลังเพลิงนะครับ
พีเดียดที่สองครับสุราธานีพยายามจะบุกอย่างหนักครับ
แต่ก็ไม่ได้ประตูนะครับที่จะตีไข่แตก
หลายต่อหลายครั้งครับ กดดันทางชลบุรี
รับมือไว้ได้ครับทำให้ชมบุรีนั้นบุกมาชนะไปสาม
เก็บเพิ่มเป็นยี่สิบคะแนนเท่ากับสุรธานี
แต่แซงขึ้นที่สามครับส่วนสุราชนั้นตกมาอยู่ที่สี่
ผลอีกสามคู่กรมทางหลวงครับ
เสมอกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตไป สี่
เอาชนะบางกอกซิตี้ไป หกสี่ ท่าเรือก็นำจากฝูงต่อมี ยี่สิบเจ็ด คะแนน
นำหน้าสมุทรสาครที่สองถึงหกแต้ม
นนทบุรีฟุตซอลคลับก็เอาชนะศรีสะเกดไปสามต่อ
นนทบุรีชนะเป็นเกมแรกของฤดูกาลแล้วนะครับ
แล้วก็สุราธานีนะครับจะแพ้ให้กับชมบุรี
คู่นี้ก็เห็นไฮไลท์ไปเป็นที่เรียบร้อยครับ

ตามกันได้วันพุธทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับ

เตะกันที่สนามช้างอารีน่าจังหวัดบุรีรำครับ
รอบรองชนะเลิศห้ามิถุนายน

แล้วก็ทุ่มสี่สิบห้าไทยเจอเวียดนาม
จากนั้นวันที่แปดมิถุนายนนะครับ

แล้วก็ผู้ชนะจากวันแรกจะเล่นนัดชิงชนะเลิศนะครับ
ในเวลาทุ่มสี่สิบห้าไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ

แล้วก็ติดตามทางแพลตฟอร์มออนไลน์

ส่วนแฟนบอลสนใจซื้อบัตรหน้าสนามนะครับ

ก็รับส่วนลดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ